ข่าวแรกของเราในวันนี้ขอเตือนคนโสดว่า
เอามือปิดตาปิดหูปิดปากปิดจมูกไว้เลยก็ได้นะ
เพราะว่างานนี้เนี่ยคนโสดอาจจะตายเรียบก็เป็นได้
เต้ยจรินพรกับอเล็กธิรเดชคุณผู้ชม
ตั้งแต่เขาเปิดตัวว่าเออกำลังศึกษาดูใจกันหลาย
คนก็จับตาดูถึงความสัมพันธ์นะคะ
ว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือไม่

งานนี้ต้องบอกว่าออกอาการตัวบิดกันเลย

ถูกถามถึงหนุ่มคนสนิทอย่างอเล็กธิรเดช
ซึ่งพักนี้เนี่ยเห็นทั้งคู่ตัวติดกันบ่อยอย่างล่าสุด
เขาก็เพิ่งจะพากันไปงานแต่งของจ๊ะจิตาภา
เรียกได้ว่าถูกแซวจนเขินหนักมากเลยนะคะ

การมาเจอกับอดีตคู่จิ้นของฝ่ายชายพี่จอยริลานีนั่นเองนะคะ
คือช่วงก่อนเนี่ยเขาเป็นคู่จิ้นที่หลายคนลุ้นให้เป็นคู่จริงเกือบจะลุ้นขึ้นแล้วเหมือนกันด้วยนะ
ทักทายกันตามปกติแล้วก็ไม่อยากให้คนนำเรื่องเนี่ยมาโยงเข้าหากัน ส่วนที่แฟนๆรอชมภาพคู่ระหว่างเต้ยกับอเล็กเนี่ย
เขาบอกว่าจริงแล้วก็มีถ่ายคู่กันไว้

ก่อนจะยิ้มแก้มแดงบอกว่าความสัมพันธ์กับอเล็กตอนนี้เนี่ย
พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะจ๊ะ
โดยที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ปรับจูนเข้าหากันอยู่ตลอดค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นคู่หวานคู่ใหม่ในวงการบันเทิง
หลายคนจับตาถึงความสัมพันธ์

หล่อทุกคนคุณผู้ชม
อันนี้ก็อยู่ที่บุญดีบารมีเก่าของเขานะคะ
เดี๋ยวจบรายการพาดิฉันไปทำบุญด้วย
ดิฉันว่าคุณควรจะทำหนักเลย